คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเฮงทุกงวดปังทุกงวดถูกแบบคอมโบเซ็ตนะคะ
สำหรับครอบครัวนี้พี่อ๋อมสกาวใจถูกลอตเตอรี่เนี่ยติดติดกันมาหลายต่อหลายงวดแล้วนั่นเองค่ะ
ยกให้เป็นคนดวงดีแห่งปีเลยนะคะ
แล้วบางงวดเนี่ยคุณผู้ชมถูกรางวัลหลักแสนเลยเจ้าตัวเนี่ยยิ้มหน้าบานเลยนะคะ
บอกว่าไอ้เลขที่ได้ได้มาเนี่ยไม่ใช่จากเจ้าพ่อที่ไหนนะ
สะกิดลูกชายเอาเจ้าพ่อจอมทัพนี่แหละค่ะจับลอตเตอรี่กี่ใบก็ได้รางวัลตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ฝากบอกทุกคนที่อยากตามเลขลูกชายพี่อ๋อมเนี่ยเจ้าพ่อจอมทัพนี่นะคะ
บอกว่าไม่รู้จะบอกยังไงบางทีก็รู้กระชั้นชิด
ใจหนึ่งก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าบอกคนอื่นแล้วคนอื่นซื้อตามแล้วไม่ถูกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่อ๋อมย้ำว่าซื้อจริงถูกจริงปังจริงไม่ได้โมจ้า

คือตั้งแต่มีจอมทัพเนี่ยคือก็

แล้วก็ถูกบ่อยเรื่อยตลอดเวลาค่ะ

ใช่ให้มาแล้วแต่ว่า
เขายังแบบมีความแบบหลายเลขอยู่

แต่ว่าไม่ได้บอกใครว่าเลขอะไรเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดบอกปุ๊บแล้วซื้อตามเรา

แต่ว่าคือถ้าเกิดซื้อไม่จริงจะมาโพสต์เพื่ออะไร
หนูพูดเลยพี่อ๋อมว่าถ้าพี่อ๋อมบอกนะ
เชื่อว่าหลายคนพร้อมเสี่ยง